สินบนโรลส์รอยซ์กว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
กับการจัดซื้อจัดจ้างเครื่องยนต์กับการบินไทย

นายหน้า พนักงาน เจ้าหน้าที่รัฐ
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา